เฟิร์ส ทัศลักษณ์ ปัตตพงษ์พัฒน์ผู้สมัครบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนา
มีประสบการณ์มาแล้วทั้งในฐานะสื่อมวลชนและงานบริหาร รอบนี้เป็นตัวแทนผู้หญิงดูแลงานด้านสังคมให้กับพรรค
เน้นสิทธิความเท่าเทียมกันระหว่างเพศ ณัชพลสุพัฒนะเน็ตไอดอลเจ้าของฉายามาร์คพิทบูผันชีวิตมาเป็นนักการเมืองสังกัดพรรคไทยศรีวิไล หวังเป็นหนึ่งในคนหน้าใหม่เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน
อัษฎายุธ คุณวิเศษพงศ์ แดรกควีนตัวแม่ที่รู้จักกันในชื่อ นาตาเลีย เพลียแคม ประกาศวางมงกุฎสวมสูทนั่งเก้าอี้กรรมการบริหารพรรคพลังท้องถิ่นไทย ชูแคมเปญฮีโร่แก้ปัญหากลุ่มเพศทางเลือกโดยตรง
ปณีโปร่งรัศมี ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคพลเมืองไทย ว่าที่ด็อกเตอร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ และเป็นวิทยากรจิตอาสา นักสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็ก ภาลินีงามพริ้งจากอดีตประธานชมรมเชียร์ฟุตบอลไทย ที่เพิ่งออกมายอมรับว่าเป็นหญิงข้ามเพศได้ไม่นาน ในการเลือกตั้งครั้งนี้
ประกาศตัวเป็นหนึ่งในสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ขอเดินเข้าสภาในนามพรรคมหาชน
นายแพทย์เรวัตวิสรุตเวชรองหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยอดีตอธิบดีกรมการแพทย์
หนึ่งในพรรคที่มองว่ากลุ่มคนข้ามเพศเป็นเรื่องส่วนตัวที่ทุกคนควรมีสิทธิเสรีภาพในเรื่องนี้อย่างเท่าเทียมกัน
ธัญวัฒน์กระมลวงศ์วัฒน์ นักออกแบบท่าเต้นชื่อดัง เจ้าของผลงานหนังสือ พลิกเพศสาวน้อยมหัศจรรย์
ครั้งนี้ตัดสินใจร่วมงานกับพรรคอนาคตใหม่ เพราะต้องการผลักดันสิทธิ์ของผู้มีความหลากหลายทางเพศ